คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้มีคุณลุงคนหนึ่งท่านก็ไปดื่มเหล้ามานะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านล้มอยู่ในพงหญ้ารถจักรยานยนต์ทับตัวเองอยู่
คนเห็นก็ตกใจจะไปช่วยแต่ไอ้จังหวะจะวิ่งเข้าไปช่วยต้องพังงะ
เพราะลุงพูดมาลุงจะไปโควิดลุงจะไปโควิด
แล้วคนจะกล้าช่วยไหมนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่คนเขาไปเจอลุงหน่อยฮะ

เนี่ยล่ะ ลุงลุกไหวบ่ ลุงลุกไหวบ่ เดี๋ยว ลุงนี้ไปโควิดลุงไม่ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน
ลุงจะไป มันแปลว่าอะไรอะก๊อฟ
เมื่อคืนลุงไม่ได้นอนลุงจะไปโควิด
ฟังผิดหรือเปล่าลุงจะไปโคราชหรือเปล่า
ลุงพูดหลายรอบลุงจะไปโควิด

สิ่งที่แกพูดมาไม่รู้มันเป็นยังไง
ทุกคนก็เอายังไงดีลุงแค่เมาแล้วแกเพ้อหรือเปล่า

ตอนไปเจอคุณลุงคนนี้นอนแอ้งแม้งเมาอยู่เนี่ย
ตอนแรกเนี่ยรถจักรยานยนต์มันทับขาอยู่
สงสารชาวบ้านก็จะไปช่วยเอายกรถขึ้นมาก่อน

พอถามลุงเมาหรือเปล่าเป็นยังไง
ลุงจะไปโควิดอย่างนี้ครับเมื่อคืนไม่ได้นอน
ถามไปก็ตอบแค่นี้แหละครับชาวบ้านก็วงแตก
ใจหนึ่งก็อยากช่วยใจหนึ่งก็กลัวโควิดเอายังไงดี
เมาขับรถล้มอ้างว่าเป็นโควิดวงแตกสิงานนี้จะรออะไร
เมาแล้วขับรถล้มอ้างแบบนี้ไม่ได้คนอื่นจะตกใจ
พิกัดเขาคอเพชรชบูรณ์แต่สุดท้ายแล้วผมว่าต้องตรวจนะฮะ
คุณลุงแกอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ยังไม่ทราบ

แต่รู้อย่างเดียวคือเมาครับนะฮะ
เดี๋ยวคนในพื้นที่คงจะช่วยกันนำไปตรวจสอบกันต่อไปนะครับ